ไปดูมุกดาหารครับทุกผู้ชมครับ
คือครอบครัวของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาอายุสามสิบสามปีทำงานอยู่ที่ร้านเนื้อย่าง
เขาก็ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต

เพราะว่าทางร้านเนี่ยบอกว่าล้มล้มแล้วศีรษะเนี่ย
ฟาดกับท่อไอเสียของรถจักรยานยนต์

เอ๊ะทำไมที่ศพเขาแปลกมันมีบาดแผลเหมือนกับถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะมากกว่า
ประมาณอย่างนั้นค่ะนะฮะนี่ฮะสพเมืองมุกดาหารนะครับ
วันนี้ก็เลยมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ ครอบครัวของนายเอกพลนามสกุลใจสุขนะครับ
ชื่อเล่นชื่อเออายุสามสิบสามปีนะครับที่เสียชีวิต จาก เหตุการณ์ล้มหัวฟาดท่อไอเสียรถจักรยานยนต์ในร้านเนื้อย่าง
เป็นร้านที่ทำงานอยู่ในตัวเมืองมุกดาหารทางร้านบอกว่าบอกญาติว่าอย่างนี้นะฮะ
บอกว่าเขาล้มหัวฟาดทอยเสียรถจักรยานยนต์แล้วก็เสียชีวิตญาติเนี่ยตั้งบำเพ็ญกุศลศพอยู่ที่บ้านนะครับ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ บ้านสามขาตำบลคำปลายหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณแปดเก้าโมงเช้าวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
คือเหตุการณ์เนี่ยครอบครัวบอกว่าวันนั้นเพื่อนร่วมงานได้โทรแจ้งรถกู้ชีพหนึ่งหกหก
ให้มาช่วยนายเอกพลหน่อยนี่ฮะนายเอกพลที่เสียชีวิตในภาพตรงนี้นะครับ
บอกว่าให้มาช่วยพาตัวส่งโรงพยาบาลหน่อยรถกู้ชีพหนึ่งหกหกเก้ามาถึงก็รีบพาตัวส่งโรงพยาบาลมุกดาหาร
หลังจากที่มาถึงเนี่ยแล้วพบว่า คนเจ็บเนี่ยเขาล้มมีบาดแผลที่ศีรษะสุดท้ายไปเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งญาติบอกว่าวันแรกที่นายเอกพลอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ทางโรงพยาบาลก็ไม่สามารถติดต่ออะไรกับญาติได้
จนเวลาผ่านไปเกือบสองวันคือเหตุเกิดสิบหกตุลา สิบแปดตุลานี่แหละ
ทางโรงพยาบาลถึงเพิ่งติดต่อกับญาติของนายเอกพลได้เพราะว่า ได้ไปเจอโทรศัพท์ของนายเอกพล นะฮะ
แล้วก็ค้นหาเบอร์มือถือแล้วก็ดูเบอร์ญาติเบอร์บ้านอะไรพวกนี้นะครับ
กระทั่งบ่ายยี่สิบตุลาคมนายเอกพลเสียชีวิต แพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เนื่องจากมีเลือดออกในสมอง ญาติบอกว่าทีแรกก็ไม่ได้ติดใจสงสัยสาเหตุการตาย
แต่ตอนหลังเนี่ยคือไปคุยกับเจ้าของร้านเนื้อย่างที่นายเอกพลเนี่ยเขาทำงานอยู่
แล้วก็คุยกับพนักงานในร้านด้วยนะครับที่ร้านบอกว่านายเอกพลล้มหัวฟาดกับถ้อยเสียรถจักรยานยนต์
ญาติก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าที่ศพตอนที่รับศพมาเนี่ยมีบาดแผลที่บริเวณท้ายทอยมีรอยบาดแผลอยู่สามแผล
แถวแถวท้ายทอยแถวศีรษะนะครับ ไม่เหมือนกับการล้มหัวฟาดถ้อยเสียเหมือนโดนของแข็งฟาดใส่มากกว่า
จะถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าถูกพยายามฆ่าหรือว่าฆ่าปิดปากอะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ มีเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นในร้านเนื้อย่างซึ่งนายเอกพลทำงานได้แค่หนึ่งเดือน
แต่ตอนนั้นนายเอกพลไม่ได้บอกเรื่องนี้กับญาติไม่ได้บอกกับภรรยานะฮะ
พ่อของนายเอกพลเนี่ยบอกว่าเมื่อคืนวันที่ยี่สิบตุลาคมประมาณสองทุ่ม
วันนั้นไปนั่งกินเนื้อย่างในร้านที่ลูกชายทำงาน เพื่อจะไปสังเกตดูหน่อยนะครับว่าที่ร้านเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยลูกชายเขาอยู่โรงพยาบาลแล้วเหตุการณ์เกิดสิบหกแล้วได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลสิบแปดนะ
พ่อก็เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นที่ร้านไม่มีใครบอกก็เลยไปนั่งกินเนื้อย่างที่ร้านที่ลูกชายทำงาน
สักพักมีกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งนั่งอยู่โต๊ะข้างๆได้คุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในร้าน
ประมาณว่าวันก่อนเนี่ยได้ข่าวว่ามีการฟาดหัวกันเหรอ
แล้วหนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นก็พูดตอบกลับเพื่อนที่ถามว่าเออใช่ใช่
แล้วจะล้มหัวฟาดถ้อยเสียรถจักรยานยนต์เสียชีวิตได้ยังไง
ไม่มีใครบอกก็เลยอันนี้ตอนที่ลูก อยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
แล้วก็ เสียชีวิตนะครับ ก็เลยไปนั่ง กินเนื้อย่างที่ร้านที่ลูกชายทำงาน
มีวัยรุ่นโต๊ะข้างคุยกันว่าเออวันนั้นมีการฟาดหัวกัน
แล้วอีกคนนึงบอกใช่ใช่พอได้ยินอย่างนี้นะฮะ
พ่อบอกว่าก็เลยทำให้สงสัยสาเหตุการตายของลูกชายมาก
ตอนนี้เลยส่งศพนายเอกพล ไปขอให้แพทย์เนี่ยช่วยผ่าชนะสูตรหาสาเหตุอย่างละเอียดเพิ่มเติม

ไปนั่งดูเหตุการณ์ไปดูลาดเราดูครับ ว่าเหตุมันเกิดอยู่ที่ไหนจุดไหนนะครับ
ผมก็ได้ยิน วัยรุ่นอยู่ในในร้านนะครับเขานั่งกินกันอยู่เขาก็ทักทายกันนะครับ
เขาพูดว่าอ้าวได้ยินว่าได้ยินข่าวว่าสองสามวันเนี่ย มีการ ตีหัวกันอยู่ในร้านนี่บอกเขาว่าอย่างนี้นะครับ
ทำไมไม่ส่งไลน์ส่งเฟซให้ดูเขาว่า ไอ้คน อีกคนหนึ่งเขาก็ว่าไม่ได้ถือโทรศัพท์เขาว่าอย่างนี้นะครับ
ญาติเขาว่ามีกล้องวงจรปิดแต่เขาว่ามันหายมันเสีย สองสามเดือนแล้วครับ
คุณพ่อข้องใจเรื่องอะไรบ้างครับตอนนี้
คือเดี๋ยวนี้เจ้าของร้านนะครับคือยังให้ข้อมูลที่เป็นเท็จอยู่ครับ คือไม่ให้ข้อมูลเอาความจริง กับญาตินะครับ
ก็อยากให้เจ้าของร้านพูดความจริงออกมา ครับผมว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงนะครับเพราะว่า
เกิดเหตุเนี่ยต้องมีคนสักคนแหละเห็นนะครับ
นี่ฮะพ่อของผู้ตายบอกว่าถามเจ้าของร้านอยากดูกล้องวงจรปิดวันเกิดเหตุ
ที่ลูกชายเขาล้มหัวฟาดถ้อยเสียรถจักรยานยนต์เสียชีวิตเนี่ย
แต่ที่ร้านบอกอ๋อกล้องมันเสียสองสามเดือนแล้วนี่ฮะ
วันนี้ พ่อของนายเอกพลไปรับศพกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักนะฮะเพราะว่า
หมอชนะสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ครับท่านผู้ชมครับ
พ่อบอกว่าแพทย์ก็แจ้งผลชนสูตรให้ฟังบอกว่าสภาพศพของนายเอกพลเนี่ย
ถูกของแข็งกระทบกับศีรษะทำให้มีเลือดออกในสมองเป็นเหตุให้เสียชีวิต
อันนี้เบื้องต้นนะส่วนผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
ทางโรงพยาบาลบอกว่าให้กับตำรวจไปแล้วเนื่องจากเป็นเรื่องของสำนวนคดีด้วย
ส่วนทางคดีนะครับพ่อกับแม่ของนายเอกพล วันนี้ก็ได้ ไปคุยกับพนักงานสอบสวน
สพเมืองมุกดาหารเจ้าของคดีนะครับ
เพื่อจะสอบถามว่าจะสามารถแจ้งความดำเนินคดีกับใครได้บ้าง
ถ้าเกิดลูกชายไม่ได้เสียชีวิตจากการล้มหัวฟาดท่อไอเสียรถจักรยานยนต์จริง
แต่ถูกทำร้ายร่างกายหรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะไปไล่ตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
เพราะว่าจนถึงขณะนี้ตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงขณะนี้
ญาติก็ยังไม่ได้แจ้งความเอาผิดกับใคร
แต่ตอนนี้ญาติเขาแบบเหมือนกับเพิ่งติดใจสงสัย
ก็เลยตำรวจต้องไปไล่ดูก่อนไล่ดูตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุ
เข้าโรงพยาบาลจนเสียชีวิตก่อนว่าเออมันมีความผิดปกติแบบไหนอะไรยังไงบ้าง ค่ะ